ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีอำเภอศรีราชานะครับคุณผู้ชมเกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวครับ
ใช้ปืนจี้ชิงเงินจากธนาคารกรุงเทพสาขาศรีราชาสองนะครับ
เวลาผ่านไปประมาณสักสองชั่วโมงตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้
เบื้องต้นสารภาพว่าต้องการนำเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอล
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ภาพวงจรปิดขณะที่คนร้ายเป็นชาย
สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ผิวดำแดงสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงสีเข้ม
ใช้ปืนบุกเข้าไปจี้ชิงเงิน
ภายในธนาคารกรุงเทพสาขาศรีราชาสอง
บริเวณถนนศรีราชาน้องใยบูอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
โดยคนร้ายได้ฉีดสเปรย์พริกไทย
ใส่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่หน้าประตู

ใช้ปืนจี้บังคับให้พนักงานนำเงินใส่กระเป๋าที่เตรียมมา
ก่อนได้เงินสดไปกว่า หนึ่ง ล้านบาท
นายสมไทยจันเพ็งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยธนาคารกรุงเทพเล่าว่า
หลังจากที่ถูกคนร้ายใช้สเปรย์พริกไทยฉีดใส่ที่ดวงตา
จึงได้รีบวิ่งไปแจ้งตำรวจในร้านทองที่อยู่ใกล้กัน
และแจ้งตำรวจภูทรศรีราชาให้เดินทางมาที่เกิดเหตุ
เนื่องจากคนร้ายยังอยู่ในธนาคาร
ซึ่งทันทีที่คนร้ายเห็นเจ้าหน้าที่บริเวณด้านหน้าประตู
จึงได้หลบหนีขึ้นไปบนชั้น๒

วิ่งไปตามหลังคาตึกลงที่บ้านประชาชน
ก่อนใช้ปืนจี้เอารถยนต์ของนายพานุวัฒน์บัวงาม

ตำรวจได้วิทยุสกัดจับคนร้ายและติดตามไล่ล่า
กระทั่งพบรถที่คนร้ายจี้ชิงมา
จอดทิ้งห่างจากธนาคารที่เกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตร
ในรถพบปืนบีบีกันหนึ่งกระบอก
ส่วนคนร้ายหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทาง
เจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังปิดล้อม

พบผู้ต้องสงสัยมีกระเป๋าสะพาย

ซึ่งคาดว่าเป็นคนร้ายและน่าจะมีบ้านอยู่ในระแวกนั้น
โดยคาดว่าอาจเข้าไปเพื่อเปลี่ยนชุด
เจ้าหน้าที่จึงจัดกำลังเข้าปิดล้อม
พบคนร้ายขับรถกระบะออกมา

และเข้าจับกลุ่มตัวได้พร้อมเงินสด
เบื้องต้นคนร้ายคือนายนิพนธ์เสือโพธิ

สารภาพว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้
เพราะต้องการนำเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอล
ตำรวจจึงคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนจะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน